ครับ นะฮะคุณผู้ชมครับติดตามข่าวกันต่อเลยดีกว่าครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งไปจอดรถอยู่ที่บริเวณตลาดจินดาครับ
ห้าแยกวัชรพลก็จอดอยู่ข้างทางดี
มีรถอีกคันหนึ่งไปชนรถพังเลยครับ

เธอก็ถ่ายคลิปหัวร้อนมาก
รับผิดชอบด้วยถ้าไม่รับผิดชอบเจอหนักแน่ครับ
นี่นะคะ ที่โดนชนแล้วหนี
นี่ เละทั้งคันค่ะชนแล้วหนีด้วยนะคะ
ให้เวลาไม่กี่วันค่ะการุณามารับผิดชอบด้วยค่ะ
ถ้าไม่รับผิดชอบบอกเลยว่างานนี้ไม่จบเยอะเลย
รถที่ถูกชนก็เห็นตามภาพเลยครับ

เสียหายเยอะมากทั้งข้างหน้าข้างหลังเละไปหมด

ไปจอดเอาไว้ที่หน้าอาคารพาณิชย์แถวตลาดจินดาห้าแยกวัชรพลนี่แหละครับ

แล้วก็จะมีอีกคลิปนึงเดี๋ยวจะเห็นตอนชนพอดี
นี่ฮะเห็นไหมฮะอันนี้วงจรปิดมาแล้วครับ
มาแล้วฮะโครมนี่ชนท้าย
แล้วรถก็ขยับไปโดนด้านหน้าก็พังไปอีกทั้งข้างหน้าข้างหลัง
รถคันนี้เนี่ยนะฮะเขาจอดอยู่ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
ฟุตบาททุกคนเขาก็จอดแวะซื้อข้าวซื้อของกันไป
รถคู่กรณีวิ่งมาชนดื้อแล้วก็ไปเลยครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุนะฮะมีพลเมืองดีพยายามขับรถตามไปบีบแตรเรียก
รถคันนั้นขับหนีเข้าหมู่บ้านซึ่งอยู่ใกล้นี่คันนี้ฮะนิสันจุ๊กสีขาว
เห็นชัดเจนเลยครับแล้วก็เห็นทะเบียนอย่างชัดเจนด้วย
นี่เลยครูนิดเจ้าของรถผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วที่โรงพัก
แล้วก็ตามไปถึงบ้านคนขับรถนิสันคันนี้แหละ นะ นี่นะคะ
จอดอยู่หน้าบ้านเขาตามไปเรียกเท่าไหร่คนในบ้านก็ไม่ยอมออกมาครับนะ
ตอนนี้หวังแต่เพียงว่าขอให้คนขับรถคันนั้นมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่เช่นนั้นก็อาจจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
ไม่รู้ว่าเมาแล้วขับมาหรือเปล่าถึงได้ขับหนีไปแบบนี้นะครับ